ความคืบหน้าเรื่องของการสังหารน้าชายของเบาวีกันหน่อยนะฮะ
ล่าสุดตำรวจเขาบอกว่าสามารถจับมือปืนแบบเป็นมือสังหารมือพระการได้แล้ว
แต่ว่าทุกคนนั้นยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
ตำรวจกองปราบรามนะฮะทหารเข้าไปปิดล้อมพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลป่าแก่บ่อหินอำเภอทุ่งว้าจังหวัดสตูนครับ
หลังสืบทราบมาว่านายจำนงรัตนพันธ์อายุสี่สิบหกปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่านายดรุณฤทธิหมุนอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็คุณดรุณเนี่ยเป็นน้าชายของบาวี
คุณผู้ชมรู้จักกันดีเป็นนักร้องชื่อดังนะฮะแล้วหนีมากบดานอยู่ที่นี่
ภรรยาของผู้ต้องหาประสานเจ้าหน้าที่บอกว่าสามีเนี่ยจะขอมอบตัวที่บริเวณเชิงเขา
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมผู้ต้องหาก็เดินออกมายกมือถอดเสื้อ
ยกมือไว้บนหัวแสดงว่าเขายอมมอบตัวแล้ว
หลังจากถูกการจับกลุ่มก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนลงมือสังหารนายดรุณนะครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าผู้ต้องหาเป็นมือปืนคนสำคัญเคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้วสองคดี
ทั้งสองคดีเนี่ยคดีความมันสิ้นสุดไปแล้วนะครับ
ส่วนการตรวจค้นที่พักของนายจำนงที่ตรังยังไม่พบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุหรือว่าสิ่งของผิดกฎหมาย
คดีนี้เนี่ยเกิดเหตุบริเวณถนนสายกระช่องโคกสายนะฮะ
อยู่ที่หมู่หกตำบลโพรงจราเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับ
คืนวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะที่นายดรุณเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการประกอบพิธีละหมาดที่มัศยิตใกล้บ้าน
ก็มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ มาประกบแล้วก็ชักปืนยิงใส่ สี่นัด
ออกมาเรียกร้องเลยขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้และเร็วที่สุด
จนสารจังหวัดตรังเนี่ยออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วสามคน
หนึ่งในผู้ต้องหาก็เป็นกำนันชื่อดังในพื้นที่
และต่อมานะครับนายชายสิทธิ์เสมฤทธิ์กำนันตำบลโพรงจราเข้ก็ติดต่อเข้ามอบตัวเป็นคนแรก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ต่อมา ยี่สิบเก้า ตุลาคมคือเมื่อวาน
นายไพโรธเสนฤทธิ์ก็มอบตัวเป็นคนที่สองนะครับ
กับตำรวจภูทรจังหวัดตรังก่อนที่ตำรวจจะตามรวบตัวในจำนง
รัตนพันธ์มือสังหาอีกหนึ่งคนที่ภรรยาติดต่อว่าสามีจะขอมอบตัว
ก็ตอนนี้รวบได้แล้วสามคนตามหมายจับ
ส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ยังคงหลบหนีเบื้องต้นทั้งหมดนั้นยังคงให้การปฏิเสธ
แล้วก็จะขอต่อสู้ในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ